การทำงานของสื่อมวลชนครับท่านผู้ชมครับ

สื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ
โดยจะทดสอบใช้ระบบทุกอย่างแบบเสมือนจริง

วันนี้นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีได้เปิดศูนย์สื่อมวลชนและศูนย์ถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์
และศูนย์ถ่ายทอดวิทยุกระจายเสียงในงานพระเจ้าพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
พร้อมทั้งนำสื่อมวลชนชมการสาธิตการใช้ระบบสัญญาณต่างๆทั้งระบบถ่ายทอด ที่เป็นระบบถ่ายทอดสด
ระบบสัญญาณภาพสัญญาณเสียงระบบคอมพิวเตอร์
เพื่อสร้างความเข้าใจและอำนวยความสะดวกในการทำงานของสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ
ที่ลงทะเบียนเอาไว้ในการเข้าทำข่าว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ
แบ่งเป็นสื่อมวลชนจากไทย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน
สื่อมวลชนต่างชาติ สามร้อยสิบแปด คนทั้งหมดมาจาก แปดสิบหก สำนักข่าวจากทั่วโลก
นายออมสินบอกเพิ่มเติมนะคะว่าภายในศูนย์ก็จะประกอบไปด้วยศูนย์สื่อมวลชน
ศูนย์ถ่ายทอดวิทยุกระจายเสียงโดยกรมประชาสัมพันธ์เป็นแม่ข่าย
ในการถ่ายทอดเสียงไปยังสถานีวิทยุ ห้าพัน สถานีทั่วประเทศ
และศูนย์ถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์ โดยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเป็นแม่ข่าย
ในการถ่ายทอดสดไปยังสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
รวมถึงสถานีโทรทัศน์ภาคภาษาอังกฤษค่ะ
ก็จะส่งสัญญาณแพร่ภาพและเสียงไปยัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
ผู้ที่จะสามารถเข้าไปใช้ศูนย์สื่อมวลชนได้
ต้องมีบัตรสื่อมวลชนที่กรมประชาสัมพันธ์ออกให้เท่านั้นนะครับ
ขณะเดียวกันจะเปิดใช้ระบบทุกอย่างเสมือนจริงครั้งแรก
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ซึ่งวันนั้นจะมีการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเป็นการทดสอบภายในศูนย์ไม่มีการเผยแพร่ภาพเพื่อออกอากาศใดนะครับ
รวมถึงเปิดให้สื่อมวลชนขึ้นบันทึกภาพได้

และให้นำภาพไปเผยแพร่ที่สถานีได้
แต่ว่าห้ามรายงานสดหรือว่าไลฟ์สด
หากจะรายงานสดก็ต้องออกไปนอกพื้นที่ที่ได้ระบุเอาไว้นะครับ